แบบนี้นะคะบ้านไหนมีลูกเล็กเด็กแดงโดยเฉพาะลูกสาวอายุน้อยเนี่ยค่ะ
ช่างอ้อนจริงนะ โดยเฉพาะเป็นคุณพ่อมาอุ้มปุ๊บ ใช่ คุณ
อนปั๊บเนี่ยโอ้โหเหมือนบ้านนี้เลยนะคะ
ลูกสาวคนเล็กของแม่เนยโชติกาค่ะน้องละลินคุณผู้ชมให้ดูคลิปนี้นะคะ
ใครมีลูกเนี่ยเข้าใจหัวอกเลยนะคะ ขี้อ้อนจริงๆขี้อ้อน จริง
อนพ่ออ้อนอ้อนอ้อนสุดอะจนแม่เนยเห็นอะ
ต้องรีบแบบหยิบโทรศัพท์มาอัดคลิปเลยคุณผู้ชมเห็นแล้วแบบโอ้โห
ต้องยอมใจละลินจริง อะไรจะขนาดนั้นอะไรอย่าง

โอ้ย เบอร์มากเลย โอ้ยเจ็บหน้าไหมนะหนวดอะ
เกินอะ เกินไปอะ เกินไปอะ

เดี๋ยวหอมเดี๋ยวซบไหล่
ใช่ฉันชอบจังหวะแรกเลย

ไปหมดเลยอะหนุนหน้า
แก้มคุณพ่อแล้วก็หนุนหน้าคุณพ่อ
มามาเพลงนี้เลยค่ะ

ตัวแค่นี้เอออ้อนเก่งมากนะคะ

แคปชั่นบอกว่ารีวิวจริตลูกสาว

แบบนี้นะคะพ่ออาร์มไม่กล้าออกไป

ลงลูกไปเลยจ้าว่าไหนใครมี
ลูกสาวเนี่ยโอ้โหตายเลย

ทีเด็ดที่คุณเนยเนี่ยเขาใช้
มัดใจสามีก็ได้นะ ถูกต้อง
มีลูกสาวนี่แหละ บ้านไหนมี
คุณพ่อบ้านที่ชอบออกไปข้างนอก

อนเข้าไปคุณผู้ชมรับรองอยู่บ้านแน่นอน
ก็ลองดูนะคะเผื่อจะได้ผลนะคุณผู้ชม